ต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวแชร์กันสนั่นโลกโซเชียลเลย
กรณีหญิงสาวใส่ชุดวาบวิวไปใส่บาทพระพิสุขสงฆ์นะคะ
โดยเธออ้างว่าเพิ่งออกจากผับเมาก็เมาบุญก็อยากจะทำ
ดูสิแล้วดูข้างหลังสิคุณโอ้แผ่นหลังอะ
แล้วมันดูเหมือนไม่ใส่อะไรเลยบางคนบอกเอ๊ะหรือใส่แค่ชุดชั้นในหรือเปล่า
และกางเกงมันก็จะลงไปถึงนู่นละ เออ จะหลุดอยู่แล้วอะค่ะ แต่
จริงภาพนี้ปรากฏออกมาก็หือหาแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะ
เป็นภาพพระกำลังยืนรับบาทจากหญิงสาวคนนี้ในตอนเช้า
ผู้หญิงก็อยู่ในชุดว่าวิวแบบนี้ล่ะค่ะ
กางเกงยาวรัดรูปใส่เสื้ออยู่นะคะแต่ว่าเป็นเสื้อสีชมพูเอวลอย
คือมองเผินเนี่ยคล้ายกับใส่แค่ชุดชั้นในเท่านั้น

หญิงสาวในภาพเป็นคนโพสต์ภาพนี้เอง
พร้อมกับระบุแคปชั่นว่าสาธุ
ก่อนเพื่อนของเธอจะเข้ามาเขียนแสดงความเห็นกันอย่างสนุกสนาน

ความเห็นบางส่วนนะคือเพื่อนก็มาแสดงคอมเมนต์

ตัวผู้หญิงเองก็ตอบกลับไปว่าขออภัย
มึงว่ากูบาปไหมนะฮะ
บางคนก็มาคอมเมนต์ชุดมึงอะ
ผู้หญิงก็บอกก็เพิ่งจะเที่ยวเสร็จนะฮะ
หลายคนก็มาบอกว่าพระตะบากแตกกันพอดี
เออบาปอะอะไรอย่างนี้นะฮะ
บางคนก็บอกเจอโยมเซ็กซี่ขนาดนี้
จิตใจจะต้องแข็งแกร่งขนาดไหน
ค่ะเธอเองก็ตอบเพื่อนไปเหมือนกันว่า

พอดีเพิ่งกลับจากไปเที่ยวเพิ่งออกจากผับ

นอกจากนี้คุณผู้ชมเห็นภาพที่เลื่อนผ่านไปเมื่อสักครู่ทางขวามือเนี่ยเป็นภาพของเธอแล้วก็เพื่อนก่อนที่จะใส่บาตร
อยู่ในอาการเมาหนักเลยนะคะนอนอยู่กลางถนน
หลังเธอใส่บาทเสร็จกับเพื่อนก็ยังเมามากเนี่ยค่ะถึงกับคลานขึ้นห้องพัก
หลังจากภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปบรรดาชาวเน็ตก็ไปแสดงความเห็นเชิงตำหนิอย่างหนัก
เพราะเห็นว่าชุดที่ใส่ไม่เหมาะสมไม่ถูกกาลเทศะที่สวมไปใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์แบบนี้
ต่อมาหญิงสาวคนนี้ลบภาพทั้งหมดออกไปนะคะ พร้อมกับมีการชี้แจงว่าทำอะไรก็ผิดไปหมด
แค่ไปเที่ยวกลับมานะคะเจอพระข้างทางก็ใส่บาตรให้พี่เนี่ยที่ตายไปแล้ว

อยากทำบุญให้กับพี่ที่เสียไปแล้ว
แต่ชุดรู้แหละว่ามันไม่ดีออกข่าวไปอีก
ขอโทษแล้วกันนะคะที่ใส่ชุดไม่ดีค่ะ